ไทยรัฐจอบประเด็นวันนี้ค่ะไปเริ่มกันก่อนเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
ที่จังหวัดฉะเชิงเซานะคะเป็นอุบัติเหตุรถกระบะ
บรรทุกน้ำมาเต็มคันค่ะแต่ปรากฏว่าเสียหลักพลิกคว่ำ
แล้วก็ทำให้น้ำเนี่ยเทกระจายเต็มถนนเลยนะคะ
เหตุการณ์ครั้งนี้ยังทำให้มีผู้บาดเจ็บสองคน สาเหตุเบื้องต้นก็คาดว่าเกิด
จากยางล้อรถระเบิด ติดตามเหตุการณ์นี้พร้อมกับเหตุการณ์อื่นๆกันค่ะ
ที่จังหวัดฉะเชิงเซาเกิดอุบัติเหตุรถกระบะบรรทุกน้ำดื่ม
เสียหลักพลิกตะแคงบนถนนบางนาตราดช่วงหลักกิโลเมตรที่ สี่สิบเจ็ด
ในพื้นที่ตำบลบางประกงอำเภอบางประกง
ทำให้รถได้รับความเสียหายขวดน้ำดื่มที่บรรทุกมาตกเกลื่อนถนน
ส่วนนายจุติพงศ์เรปรีอายุ ยี่สิบสาม ปีคนขับ
และนายวิรัติพรแจนอายุ ยี่สิบหก ปี
คนที่นั่งมาด้วยได้รับบาดเจ็บกู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
จากการสอบสวนทราบว่ากำลังขับรถไปส่งน้ำดื่มที่จังหวัดสมุทรปราการ
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุยางล้อหลังซ้ายระเบิด
ทำให้รถเสียหลักพลิกตะแคงกลางถนน
ที่จังหวัดอำนาจเจริญเกิดอุบัติเหตุสะพานเบลลี่
ซึ่งติดตั้งข้ามลำห้วยถมในพื้นที่บ้านหินขันตำบลโคกสารอำเภอชานุมานหากลาง
ทำให้รถพ่วงสิบแปดล้อที่บรรทุกหินตกลงไปในลำห้วย
เพราะดีที่นายนรงศักดิ์มหาพรมอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี คนขับได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
ก่อนหน้านี้สะพานคอนกรีตข้ามลำห้วยถมได้รับความเสียหายจากอิทธิพลของพายุโพดุล
แขวงทางหลวงจึงติดตั้งสะพานเบลลี่ให้ประชาชนใช้สัญจรชั่วคราว
โดยห้ามรถที่มีน้ำหนักเกิน สิบสอง ตันผ่าน
แต่นายนรงศักดิ์กลับขับรถพ่วง สิบแปด ล้อบรรทุกหินข้ามสะพานดังกล่าว
ทำให้สะพานหักกลางรถพ่วงตกลงไปในลำห้วย
ตำรวจสพดอนตานนำตัวคนขับรถพ่วงไปดำเนินคดีตามกฎหมาย
ขณะที่แขวงทางหลวงได้ประสานเจ้าของรถพ่วงกู้รถขึ้นมาจากลำห้วย
ก่อนจะวางสะพานใหม่ให้ประชาชนใช้สัญจรชั่วคราวอีกครั้ง
ภาพจากกล้องหน้ารถบันทึกวินาทีรถโตโยต้าฟอร์จูเนอร์พุ่งชนรถจักรยานยนต์
บนถนนสายเพชรเกษมในพื้นที่บ้านวังน้ำเขียวตำบลร่อนทองอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟีโน่มุดเข้าไปใต้ท้องรถ
ส่วนนางอธิกากลิ่นหอมอายุ สามสิบแปด ปี คนขับขี่ได้รับบาดเจ็บนอนอยู่ข้างๆรถโตโยต้าฟอร์จูเนอร์กู้ภัยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
นายนิวัฒน์วิทูลพันธ์อายุ สามสิบแปด ปี คนขับรถโตโยต้าฟอร์จูเนอร์ซึ่งเป็นอาจารย์ที่วิทยาลัยแห่งหนึ่งระบุว่า
ก่อนเกิดเหตุกำลังกลับบ้านแต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุ

ผู้บาดเจ็บซึ่งขี่รถสวนมาล้ำเข้ามาในเลนของตน